ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับก่อนจะพาคุณผู้ชมไปทานมื้อเที่ยงกันกับอาหารจีนแบบซีฟู้ดมาดูที่เรื่องของเหล็กกันก่อนนะครับ
ผู้ผลิตเหล็กจากญี่ปุ่นครับเดินทางมาพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมของไทยเพื่อขอให้ช่วยกันป้องกันเรื่องของการทุ่มตลาดสินค้าเหล็กจากจีนที่เข้ามาตีตลาดนะครับผลิตเหล็กราคาถูกส่งผลให้ราคาของเหล็กตลาดโลกนั้นตกต่ำที่สุดในรอบสิบปีครับ
ประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นหรือเจโทรผู้นำบริหาร
สถานการณ์เหล็กที่ราคาตกต่ำอย่างต่อเนื่องและต่ำสุดในรอบสิบปี
หลังจีนหันไปผลิตเหล็กราคาถูก
ทำให้ปริมาณของเหล็กจากผู้ผลิตเดิมล้นตลาดโลกเกินความต้องการ
นายฮิเดโอซูซูกิผู้บริหารจากบริษัทนิปปอลสติล
และซูมิโมโตะขอไปครับและซูมิโตโมเมทัลคอร์ปอเรชั่นระบุว่าราคาเหล็กตลาดโลกตอนนี้ต่ำถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายสำหรับผู้ผลิต พร้อมทางคาดการณ์และก็คาดหวังนะครับว่าหลายประเทศทั่วโลกจะเข้ามากำหนดกฎเกณฑ์และ
เพดานการผลิตเพื่อเป็นการป้องกันการแข่งขันทางราคา
ทำให้เหล็กคุณภาพต่ำล้นตลาด
ซึ่งแม้ราคาเหล็กจะผันผวนสูงแต่ว่าบริษัทผู้ผลิตเหล็กจากญี่ปุ่นในไทย
เน้นย้ำนะครับว่าคุณภาพเหล็กคือปัจจัยสำคัญมากกว่าเรื่องของราคา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมระบุว่า
ราคาเหล็กจากจีนอาจทำให้ผู้ประกอบการบางส่วนเปลี่ยนแหล่งนำเข้า
แต่ว่าในด้านนโยบายของไทยยังคงส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ
วัตถุดิบที่มีคุณภาพมากกว่า
แต่ว่าแต่ละปีนั้นไทยนำเข้าเหล็กทรงแบนเฉลี่ย สิบเอ็ด ล้านตัน
เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นหลัก
โดยไทยนำเข้าเหล็กจากญี่ปุ่นเป็นหลักประมาณ สี่ถึงห้า ล้านตันต่อปีครับ